ก็ดีใจครับดีใจที่แบรนด์อย่างน้ำดื่มสิงห์เนี่ยมาสนใจในตัวนายแล้วก็ผลงานที่มีครับ
จริงก็อยากจะขอบคุณแฟนที่ให้ความต้อนรับตั้งแต่แรก
ถึงจุดนี้ถ้าเกิดไม่มีพวกเขาก็ไม่มีวันนี้
ครับ เรียกว่ามันได้กระแสต่อจากการที่เรามีผลงานเพลงนี้ออกมา ก็มีส่วนครับมีส่วน
ใช่แล้วก็ จริง การรับงานพวกนี้นะว่านายก็ใช้มันอยู่แล้ว

เดี๋ยวปีหน้าก็จะมีอะไรใหม่ครับน้ำสิงแน่นอน
ผลงานตัวเองอะครับก็เนี่ยครับก็มีเพลงคนละชั้นแล้วก็อันรีมิกซ์คนละชั้นชั้น
ครับแล้วก็เนี่ยครับโฆษณางานอีเวนต์อะไรอย่างนี้ก็ติดตามได้เรื่อยครับ
เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ปีหน้าครับต้องรอดูครับผม

ก็เวลาเจอพวกเขาก็น่ารักกันอยู่เสมอครับเราก็ลงไปถ่ายรูปอะไรกันครับ

คือโปรโมชั่นเนี่ยก็ถ้ารวมนี่ก็ผมคิดว่าก็แตะเกือบพัน

เขาก็อยากจะขอบคุณแฟนทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับอย่างดีตั้งแต่แรก
จนถึงวันนี้อย่างที่พ่อพูดเสมอว่าแฟนคือแบตเตอรี่ของเรา
เนี่ยแหละครับถูกต้องแล้ว ครับผม ภาพเคลื่อนไหว ใน ปีนี้ผมว่าในวิธีการก็คือ ถ้าในปีนี้นะครับผมว่าคิดว่าออนไลน์เนี่ยงบการตลาดเนี่ยก็คงอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโทษทีอันนี้ ได้นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีฮะ เชิญนั่งครับ อ่า สวัสดีครับ ทุกคน

สวัสดีครับ ชื่อเจ้านายนะครับผม แฟนคลับ
เทียบเท่ากับดาราแถวหน้าเลยทีเดียวนะฮะ

สิบกว่าล้านวิวแล้วนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆ

ตอนนี้แล้วก็มีแบรนด์ที่น่าสนใจอย่างอย่างน้ำดื่มสิงห์

พี่เขาบอกว่าเนี่ยเราจะต้องมากดไอ้ตรงแคชเชียร์จริง
ตรงนั้นแหละครับท้อเลยครับ ก็เข้าไปแล้วก็
กว่าจะเข้าใจไอ้การกดไอ้หลวงพ่อเจ
บอกเปล่าครับพ่อชื่อต้นครับ เออ

อ๋อขอร้องได้ไหมฮะตรงนี้มีร้านที่เข้ามาแล้วไปตามเพื่อนไปตามร้านกลับมาอีกครั้ง
แล้วไปตามเพื่อนไปตามญาติกลับมาอีก ซื้อคนก็เลยยิ่งเซอร์ไพรส์หนักเข้าไปใหญ่
ประกอบกับ timing ผมคิดว่ามันก็เลยทำให้เป็นอะไรที่คนพูดถึงเยอะมากนะครับ
ค่ะเพราะคงไม่มีใครคาดคิดว่าเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้ว
เจอเฮ้ยเจอเจ้านาย มันก็ยิ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะฮะ
โดยเฉพาะพี่ๆที่สื่อมวลชนสักนิดหนึ่งดีกว่าฮะ ได้ครับ
ก็ผลงานส่วนตัวนะครับ ก็อย่างที่เห็นก็มีเพลงคนละชั้นครับ
ในคลิปว่ามีรูปน้องเจ้านายอยู่ในขวดด้วย
ขวดด้วยเหมือนตรงเนี้ยนะฮะคุณแฮทฮะมันจะ ลองดูนะครับก็
อาจจะมีขวดพิเศษต่างๆออกมานะครับ รวมถึงแต่ว่าเราก็ ฮะ
นะฮะขอเสียงปรบมือด้วยจะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะถ่ายภาพนะฮะ
น้องเจ้านายกับคุณทิติพรนะครับ เชิญเลยนะครับ ต้องขยับกล้องไหมฮะ
ไม่ต้องนะฮะซูมเอา จังหวะจับได้จับได้จับบอกบอกได้เลยนะฮะ
ตอนนี้ภาพนิ่งหมดหมดไหมฮะหมดไหมฮะภาพนิ่งภาพนิ่งโอเคแล้วนะฮะ

เชิญทั้งสองท่านนะฮะ คุณแนทค่ะ คุณแนทค่ะหันทางนี้นิดนึงค่ะหนึ่งสองสามค่ะอีก ตามท้องเรื่องไหมฮะทุกท่าน ไปฟังนี้ครับ ครับผม นะคะ
หนึ่งสองสามสามสามอีก
รามคำแหง ร้อยร้อยกว่าจะวีแปด
น้ำเย็นเย็นเฮ้ยได้ชดให้เจอนะครับ